เหตุการณ์นี้ก็ไฟเหมือนกันที่จังหวัดตราดเนี่ย
ตู้เย็นนะตู้เย็นไฟไหม้เพิ่งซื้อได้
เดือนเมษาคุณผู้ชมแล้วตอนที่เกิดเหตุนะ
เกรียมเลยฮะที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับสามหมู่ห้าตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด

ไปตรวจสอบไฟที่ลุกไหม้ตู้เย็นในบ้านหลังนี้ใช้เวลาสักสิบนาที

แต่ว่าไอ้ตอนไฟมันไหม้ตู้เย็นเนี่ยมันลามไปติดเครื่องซักผ้าด้วย
โอ้โห เนี่ย โอ้เสียหายไปด้วย เล็กน้อยนี่ไงฮะ

แต่ฝามันเปิดแล้วอะเริ่มจะซักผ้าได้เหรอเนี่ย
เจ้าของห้องชื่อคุณจีรภาครับอายุห้าสิบหกบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยพี่ไม่ได้อยู่ในห้องนะ

ยังโชคดีที่เพื่อนบ้านพี่เนี่ยได้กลิ่นเหม็นไหม้

เพื่อนบ้านเขาก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านคนอื่นนะ

ตอนนั้นพี่ทำอะไรพี่จีรภาพี่ทำงานอยู่

พี่นี่รีบกลับมาดูทิ้งงานทิ้งการเลยนะ

ไม่นานเลย ซื้อใหม่มือหนึ่งเปล่าหรือยังไง

พี่ซื้อมาจากไหนพี่จิรภา เออ

ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในตลาดสดเทศบาลเมืองตราด
รับประกันอยู่ แล้ว เออ ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูฮะว่าการรับประกันเป็นยังไงนะเขาบอกก่อนอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะ ไม่รู้ทำไมจู่ๆมาเกิดไฟไหม้แบบนี้ เดี๋ยวตอนนี้ครับอยู่ระหว่างตรวจสอบการรับประกันสินค้าอย่างที่บอก อืม เออ
แล้วก็สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เออ เออ ไม่ค่อยเห็นนะ ไฟฟ้าลัดวงจรตู้เย็นไหม้อะไร แบบนี้ แล้ว ตู้เย็น มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาเออ

พอฟังข่าวแบบนี้อยู่ดีก็หลอนว่า

บางคนแบบสิบปีก็มีอะคุณผู้ชม ยังไงเนี่ย
ตู้เย็นต้องดูนะว่ามันตัดบ้างหรือเปล่า

ถ้ามันไม่ตัดเนี่ยแสดงว่ามันเกิดความผิดปกติแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้เย็นรุ่นใหม่นี่คือเขาจะตัดอัตโนมัติเลยเนาะ ครับ